ว่าวจุลาว่าวปากเป้าคือว่าวหนึ่งเดียวของโลกที่ใช้สายป่านเพียงเส้นเดียวในการบังคับขึ้นต่อสู้บนอากาศได้
โดยว่าวจุลารูปร่างเหมือนดาวห้าแฉกสามารถบังคับให้เคลื่อนไหวในท่าต่างๆได้คล่องแคล่วสง่างาม
นักกีฬาว่าวถือว่าจุฬาเป็นว่าวตัวผู้มีอาวุธประจำตัวติดอยู่ตรงสายว่าวเรียกว่าจำปาซึ่งทำจากไม้ไผ่สีสุกใช้สำหรับเกี่ยวสายป่านของว่าวปักเป้า
ส่วนว่าวปักเป้าโครงร่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีหางยาวเป็นว่าวตัวเมียและมีอาวุธเรียกว่าเหนียงเป็นบ่วงไว้คล้องรัดว่าวจุฬา
ว่าวปักเป้าจะสายไปสายมาโฉบเฉียวได้อย่างฉับไว หากพบว่าวจุลามักเห็นว่าวปักเป้าลอยพัวพันอยู่ด้วยเสมอ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน